ไปที่ผาหมออีแดงเพราะอากาศจะเย็นหน่อย
เย็นถึงขั้นว่ามีทะเลหมอกเลยคุณผู้ชม
ไปเถอะครับ ไปดูกันว่าสวยงามขนาดไหน
นี่เห็นไหมคะทะเลหมอก
สวยงามขนาดนี้คุณผู้ชมราวก็อยู่สวงสวรรค์เลยทีเดียว

ลมแรงนะ อากาศนี่ดีดีคุณผู้ชมถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวนะคะที่จะได้ไปท่องเที่ยวกันค่ะ
ผาหมออีแดงอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ช่วงเวลานี้ช่วงปลายปีแบบนี้เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยนิยมชมชอบจะไปเที่ยวกัน
เขาจะเดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
มันสวยมากคุณพระอาทิตย์ที่จะโผล่พ้นขึ้นมาเหนือขอบฟ้านะคะ
จะเป็นภาพที่สวยงามมากมากเลยแล้วนอกจากนั้นคุณพอเราอยู่มุมสูงเนี่ย
เรามองลงไปด้านล่างเราก็จะเห็นก้อนเมฆเราก็จะเห็นหมอกนะคะที่มันปกคลุมอยู่ไปทั่วทุกบริเวณแบบนี้ ครับ

ไปได้นะคะเพราะว่าเขาก็เปิดให้ท่องเที่ยวกัน ครับ
สวยงามจริงนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่วิวสวยเท่านั้น
เพราะว่าตลอดระยะทางในการเดินขึ้นไปบนยอดเขาพระวิหารเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมจะได้ชมภาพแกะสลักนูนต่ำเนี่ยค่ะเป็นภาพประวัติศาสตร์เก่าแก่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี
แล้วก็ยังมีสถูปคู่โบราณเนี่ยรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานที่ทรงคุณค่าสะท้อนถึงโบราณการที่เป็นมาอีกยาวนาน
ก็จะมีวัฒนธรรมมีความเชื่อมีศิลปะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับชาวเขมรอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเที่ยวเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของวิถีชีวิต
เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นท้องที่นั้นด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าอยากจะขอแนะนำคุณผู้ชมให้ไปเที่ยวที่ผาหมออีแดงกัน

ตั้งแต่ปลายปีตุลาพฤศจิกาธันวาอากาศดีฝนไม่ค่อยตก

คุณผู้ชมจะขึ้นเครื่องบินไปลงที่อุบลแล้วก็ต่อรถมาก็ได้นะคะ

ก็ประมาณถ้าจากกรุงเทพประมาณหกถึงแปดชั่วโมง

ส่วนค่าบริการในการขึ้นไปท่องเที่ยวก็หลักสิบเท่านั้นเอง
สะดวกสบายง่ายดายราคาถูกประหยัดนะคะ
แต่ถ้าหากว่าอายุเยอะหน่อยต้องพิจารณาตัวเองนะ
อย่างคุณชนะอาจจะต้องตรวจสุขภาพก่อน
เพราะอยู่ที่สูงอากาศอาจจะไม่ค่อยเพียงพอ
ออกซิเจนอาจจะน้อยอาจจะต้องเตรียมถังออกซิเจนไปด้วย
มีทะเลหมอกมาเหรอคะเนี่ย
เหมือนมันทะเลหมอกเนี่ยมันดูแล้วมันมันชัดดีนะ ค่ะค่ะ

โอ้โห โอ้

มันมันเป็นทะเลหมอกที่แบบโอ้โห
คุณผู้ชมมันเป็นการชมข่าวแบบสี่มิติเราได้
หนีไปกับเรา อย่าสัมผัสเลย หมอกหมอกบูด หมอกบูด อะไรบูด มันไม่มี หมอกไม่บูด ปากบูด เอาคุณผู้ชมสนุกสนานกันแบบนี้นะครับแล้วก็

ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ผมว่าควรจะวางแผนไปกันดูนะ

แล้วก็จะได้ไปชมทะเลหมอกด้วย

เพราะฉะนั้นแล้วเป็นโอกาสดีมาก
เราจะไปเที่ยวชมทะเลหมอกแบบจริงไม่ใช่หมอกแบบเมื่อกี้